ใหม่เนี่ยจริงๆมันก็เกิดขึ้นได้ทุกวันเพราะเรานำเสนอ
นี่ ใต้ถุนเหรอ ใต้ถุนถูกต้องคุณผู้ชมค่ะ
ถุนสูง นี่ไงใต้ถุนสูงแล้วข้าวตรงนี้ที่เอามาตากนี่โอ้โห
ข้าวเปลือกตรงนี้เนี่ยมาตากไว้ในบริเวณใต้ถุนบ้านทรงไทยเนี่ย
แล้วก็ต้องเปิดพัดลมสิทำไมเปิดทำไมไล่ความชื้น
ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็บอกว่าเออดีมาตากใต้ถุนบ้าน

แต่อย่าให้เด็กผ่านนะเด็กนึกว่าเป็นลานทรายไปก่อกองทรายเลย

บางคนแพ้แพ้ไอ้ฝุ่นจากไอ้นี่นะข้าวเปลือกคันนะ

นี่นี่คือตอนที่เอาเมื่อกี้ตอนที่เอาข้าวเปลือกมายังไม่ได้เท

พี่กิติพี่กิติจันเรืองบอกว่าโอ้ย
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฝนมันก็ตกหนักไง
มันก็ตกต่อเนื่องตกสามสี่วัน
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันจะไปตากข้าวที่ไหน
มันมีที่ตากอะไรแปลก
พี่จะพอปรับไปใช้ได้พี่ก็พยายามแหละ
แต่หันไปหันมาจะให้พี่ไปตากเกาะกลาง

เอาในจังหวัดพี่มันก็ยังไงล่ะไม่ได้มี
พี่ก็หาทางแก้ปัญหาด้วยการเอาข้าวเปลือกมาตาก

กี่กระสอบนะพี่สองร้อยกระสอบ
แล้วปีนี้ลำบาก

ฝนตกหนักมันเป็นภาวะซ้ำเติมชาวนาอีก

เพราะว่าตากบนบ้านทรงไทยสวยเชียว

งั้นตอนขายต้องบอกเขาด้วยไหมว่าตากที่ไหนนะพี่เบิร์ต

โดนฝนเนี่ยรากมันงอกรากมันงอกขายไม่ได้อยู่แล้ว
เอามากินก็ไม่ได้แล้วมันมีความเสี่ยงสูงต่อการติดเชื้อราด้วยไง

ทีนี้ตัวพี่เองเนี่ยพี่กิติก็บอกว่า
พี่ก็ต้องแก้ปัญหาแหละก็ปรับกันไป
ก็ไม่มีพื้นที่อื่นที่จะให้พี่ไปตากได้
และที่สำคัญพอพี่มาตากไว้แบบนี้มันปลอดภัยกว่า
คือถ้าเกิดว่าตากที่ถนนก็ต้องไปนอนเฝ้าถูกป่ะ
แต่อันนี้คือก็อยู่บนบ้านเราไงอยู่ใต้ถุนบ้าน
นี่พี่เขาก็มีความเป็นห่วงกับคนใช้รถใช้ถนนด้วยนะ
คนดูยังดูยังชอบเลยบอกว่าเออพี่มีความรับผิดชอบกับข้าวตัวเองด้วยนะ